กันที่ข่าวนี้นะคะ ต้องขอร้องเพลงนี้ให้ ค่ะ
โน้ตมาก็เพี้ยนๆแล้วนะ
ผัดไทยแบบน่าชื่นตาบานเป็นที่สุดค่ะ

เป็นฝั่งเป็นฝาตามภาพที่เห็นค่ะ

แล้วเจ้าบ่าวเป็นใครรู้ไหม ลูกชายของพี่ชูชุดาภา ใครคะ

แล้วแม่ก็แบบเมาส์มอยให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ยบรรยากาศงานแต่งโอ้โห
เจเจ เจ อาร์ กับจินโจตัวเจเจสองอันนะคะคุณผู้ชม
จัดที่โบสถ์ตามศาสนาคริสต์แล้วก็คึกคืนคึกคักมาก
เพื่อนแม่อายุร่วมหมื่นปี

สนุกมากก็ในญาติพ่อแม่นี่แหละคุณผู้ชม
ผัดไทยเปิดใจกับเรานะคะว่าลูกสาวเจอาเขาศึกษาดูใจกับจินโจมา หก ปีแล้ว
แต่แม่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวลูกเขิน
ยืนยันว่าเขารักกันจริงไม่มีคุมถุงชนนะจ๊ะ
หลายคนก็อุ้ยคุมถุงชนนะสิไม่มีจ้ะ

ใช่ซึ่งใจแม่ผัดไทยตอนนี้มีความสุขมากที่ได้ส่งลูกสาวถึงฝั่งเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังขยันขยออยู่ให้ลูกเร่งปั๊มหลานค่ะ
ที่ลูกสาวจะไปเรียนต่อหมออีกสามปี
ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเขาก็จะไปเรียนทางดรอีกนะ
แม่ประกาศเลยแม่ผัดไทยบอกว่าไม่เป็นไร
ปั๊มลูกมาเลยขอหลานสามคน
เดี๋ยวแม่ช่วยเลี้ยงกันเองจ้า
ด้วยหน้าที่ของแม่เนาะก็หมดห่วงแล้ว
เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวเขาก็ดูแลกันเอง
คือน้องโตมาด้วยกันก็ไปไหนก็คือมีกลุ่มแม่ใช่ไหมคะ

อุ้มหลานไหมคะ ใช่คุณ
เพราะว่าอีกสามปีเจต้องไปต่อเฉพาะทาง
พี่ชูก็เลยบอกว่าถ้าจะมีให้มีเลย

ก้องปิยะก็บอกว่าถ้าเกิดมี สองถึงสาม คนเนี่ยพี่ก้องเอาไปคนหนึ่งเลย เอาล่ะตอนนี้มีการ แย่งหลาน แล้ว นี่เขาเพิ่งแต่งงาน ค่ะ ก่อนก่อนอุ้มหลานก็ อุ้มเสือไปก่อนแล้วกันแม่เอออุ้มตุ๊กตาไปก่อน ก่อน แย่งหลานแล้วนะ เออเออน่ารักดี